โครงการก่อสร้างบ้านพักของตุลาการศาล
ในพื้นที่เชิงดอยสุเทพจังหวัดเชียงใหม่

ตอนนี้ยังรอผลการพิจารณาของคณะกรรมการ
ที่นายกรัฐมนตรีสั่งตั้งขึ้นมาอยู่นะครับ
ว่าจะมีผลออกมาอย่างไร
ว่าจะทุบไม่ทุบจะอะไรยังไง
ทางสำนักงานสารยุติธรรมออกแถลงการมาก่อน

วันนี้มีผลสำรวจความคิดเห็นของประชาชนออกมา

รวมทั้งมีความเคลื่อนไหวของคนในพื้นที่

โดยเครือข่ายขอคืนพื้นที่ป่าดอยสุเทพ
ได้จัดกิจกรรมวันประกาศเจตนารมณ์ประชาชน
ทวงคืนพื้นที่ป่าดอยสุเทพ
จัดกันที่บริเวณประตูท่าแพรจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
เพื่อแสดงพลังเรียกร้องถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
นายรัฐมนตรีหัวหน้าคณะคอสชให้รื้อโครงการบ้านพักข้าราชการตุลาการศาลอุทธรภาคห้า
ที่ป่าดอยสุเทพตำบลดอนแก้วอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่
นายธีรศักดิ์รูปสุวรรณผู้ประสานงานเครือข่ายระบุว่า
ให้เวลารัฐบาลหาแนวทางแก้ไขภายในหนึ่งสัปดาห์นะครับ
ที่เครือข่ายจะนัดชุมนุมอีกครั้งในสัปดาห์หน้า
และมั่นใจว่าชาวเชียงใหม่จะออกมาชุมนุมมากกว่านี้
แต่หากรัฐบาลยังนิ่งเฉยก็จะยกระดับการชุมนุมต่อไป
แล้วก็หลังจากประกาศเจตนารมณ์นะคะผู้ชุมนุมเขาก็เคลื่อนขบวนไป
อนุสวรีสามกษัตริย์เพื่อสักการะขอพร
แล้วก็กล่าวคำปฏิญาณต่อหน้าอนุสวรีนะคะ
ว่าจะปกปักรักษาดอยสุเทพให้มีสภาพสมบูรณ์
อยู่เป็นสง่าคู่เมืองเชียงใหม่ตลอดไป
ตลอดการชุมนุมก็มีการรณรงค์ค่ะ
ให้ติดสติ๊กเกอร์ริบบิ้นทงเขียวรอบเมืองเชียงใหม่ด้วย
เขาก็ชุมนุมกันเสร็จสิ้นช่วงเที่ยงนะคะ
นายสุริยันหงวิลัยโคศกสารยุติธรรม
ก็บอกแบบนี้ค่ะว่าทางสำนักงานสารยุติธรรมเนี่ย
ยังยืนตามมติของคณะกรรมการบริหารสารยุติธรรม
ก็คือมีมติให้นายกรัฐมนตรีนั้น
เป็นผู้พิจารณาในการดำเนินการ
คือนายกว่ายังไงก็ว่าอย่างนั้นว่าตาม
พร้อมว่าตามทุกอย่างนะคะไม่ขัดข้องอะไร
ที่ผ่านมาแม้จะมีคนบางกลุ่มออกมายั่วยุด้วยถ้อยคำหยาบคาย
ทางศาลเขาบอกว่าไม่มีนโยบายที่จะเป็นคู่ขัดแย้งกับประชาชน
แต่ขอให้อยู่ในกรอบของกฎหมายแล้วก็ให้เกียรติซึ่งกันและกันค่ะ
เปิดเผยผลสำรวจความคิดเห็นของประชาชนในหัวข้อ
คนไทยคิดอย่างไรกับโครงการสร้างบ้านพักตุลาการศาลบริเวณดอยสุเทพ
ซึ่งพบว่าประชาชนที่ตอบแบบสอบถามนะครับส่วนใหญ่ร้อยละแปดสิบห้าระบุว่าไม่เหมาะสม
เพราะเป็นการทำลายป่าไม้ทำลายทรัพยากรธรรมชาติสิ้นเปลืองงบประมาณ
ร้อยละสิบสี่ระบุว่าเหมาะสมเพราะเป็นเรื่องที่ถูกต้องตามกฎหมายที่ดำเนินการ
ส่วนคำถามที่ระบุว่าหากจะมีการลื้อถอนบ้านพักตุลาการศาลบริเวณป่าเชิงดอยสุเทพออกทั้งหมดนั้น
พบว่าประชาชนส่วนใหญ่ร้อยละห้าสิบสามเห็นด้วยเพราะจะได้คืนผืนป่าให้กลับมาอุดมสมบูรณ์เหมือนเดิม
และจะเป็นการช่วยอนุรักษ์ผืนป่าเอาไว้ ขณะที่ร้อยละสี่สิบสามระบุว่าไม่เห็นด้วยนะครับ
โดยมองว่าจะทำให้สิ้นเปลืองงบประมาณในการลื้อถอนและก็เสียดายงบประมาณที่ใช้ไป
เพราะยังสามารถเอาไปใช้ทำประโยชน์อย่างอื่นได้อีก

ก็จากกรณีนี้เนี่ยหลายฝ่ายเขาก็เลยมองไปข้างหน้าว่า
ถ้าสร้างได้แบบนี้เนี่ยมันจะทำให้โอ้โหในอนาคต
หน่วยงานอื่นหน่วยงานราชการอื่นไปสร้างลุกล้ำป่าอะไรแบบนี้

หรือยังไงจะขยายผลยังไงเพิ่มเติมติดตามจากรายงานค่ะ
ต้องให้คนเชียงใหม่ก็ได้ค่ะ ทั่วโลกเขาก็รู้กัน ตอนนี้ทุกคนทุกคนก็รณรงค์เกี่ยวกับธรรมชาติ แต่คุณมาทำซะเองละอายเถอะค่ะ อย่า รื้อเลยค่ะ ไม่ต้อง ย้ายรื้อเลยค่ะ แล้วคุณจะไปอยู่ที่ไหนก็ได้ แต่ขอพื้นที่สีเขียวไว้ให้ของเราค่ะย้ายเถอะ ย้ายค่ะ ค่ะไม่ต้องย้าย

ภาพการรวมพลังขับเคลื่อนเจตนารมณ์ให้รื้อหมู่บ้านตุลาการศาลอุทธรภาคห้า
ของเครือข่ายขอคืนพื้นที่ป่าดอยสุเทพ สี่สิบเจ็ด องค์กร
นำโดยนายธีรศักดิ์รูปสุวรรณและชาวเชียงใหม่
ปรากฏการณ์สีเขียวที่มาตามนัดหมายกว่า ห้าพัน คน
เดินเท้าจากประตูท่าแพมายังอนุสาวรีย์สามกษัตริย์
เพื่อถวายเครื่องสักการะและกล่าวคำปฏิญาณ
ที่จะร่วมกันดูแลรักษาป่าดอยสุเทพ
ที่คนเชียงใหม่เคารพและศรัทธาเอาไว้ให้ลูกหลาน
เจตจำนงของเราต้องการสิ่งเดียวเท่านั้นคือ
และคืนพื้นที่ป่าให้ป่ากลับเป็นป่า

จากนี้เครือข่ายขอคืนพื้นที่ป่า
จะให้เวลานายกรัฐมนตรีหนึ่งสัปดาห์
เพื่อหาแนวทางแก้ไขปัญหา
พร้อมกับยืนยันต้องรื้อถอนบ้านพักตุลาการ
ที่ลุกล้ำพื้นที่ป่าเท่านั้น
ที่จังหวัดเชียงใหม่นั้นเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างใหญ่แล้วก็มีศาลอยู่รวมกันถึงเจ็ดแห่งด้วยกันนะคะมีการตั้งข้อสังเกตว่ามีหลายพื้นที่ที่เหมาะแก่การสร้างโครงการบ้านตุลาการ
แต่เหตุใดจึงมีการใช้พื้นที่บริเวณเชิงดอยสุเทพปุยในการก่อสร้างโครงการดังกล่าวค่ะ

ศาลแขวงเชียงใหม่ ศาลเยาวชนและครอบครัว
ศาลอุทธรภาคห้า ศาลแรงงานภาคห้า
ศาลปกครองเชียงใหม่ และสำนักงานศาลยุติธรรมเชียงใหม่
นั่นคือสาเหตุที่ต้องสร้างบ้านพักตุลาการ
จำนวนมากในพื้นที่ดังกล่าว
แต่พื้นที่โดยรอบดอยสุเทพก็มีหน่วยงานของรัฐเข้าไปใช้พื้นที่เช่นกัน
ส่วนมากแทบไม่มีหน่วยงานเอกชนเลยนะฮะ
อาจจะเป็นหน่วยงานของราชการทั้งนั้นเลยนะครับ

สัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เนี่ยเขายังอยู่ในที่ราบนะครับ
ถึงจะเป็นที่รับพัสดุก็ตามแต่ยังอยู่บนที่ราบ
ไม่ได้ขึ้นไปอยู่บนที่ที่มีความลาดชันและเป็นป่านะครับ
พื้นที่ตรงนั้นคือทางน้ำ
หรือเขาเรียกว่าบริเวณนั้นคือต้นน้ำเลย นะครับ
มันมีลำน้ำ แม่จอก นะห้วยแม่จอก
ไหลลงมาสู่อ่างเก็บน้ำแม่จอกนะครับ
ซึ่งเป็น เป็นแหล่งน้ำที่ทำน้ำประปาเลี้ยงคนเชียงใหม่อยู่
จากการลงพื้นที่สำรวจของทีมข่าวก็พบว่า มีบ้านพักสวัสดิการข้าราชการจำนวนมากในพื้นที่
ซึ่งจากภาพมุมสูงจะเห็นว่า หมู่บ้านนี้ล้อมรอบไปด้วยผืนป่า
และอยู่ในจุดสูงชันเพียงแห่งเดียว นั่นจึงเป็นที่มาของเสียงคัดค้านด้วยความกังวลใจว่า
โครงการนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นให้หน่วยงานอื่นนำไปเปรียบเทียบในการบุกรุกพื้นที่ป่าหรือไม่
วิมลวรรณธรรมภักดี ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน